คุณผู้ชมเดี๋ยวจอแจ๊ริมจอวันนี้นะคะ
เราจะพาไปดูความสนุกนะของครอบครัวพี่ชาคิดหน่อยแล้วกันนะคะ
บรรยากาศอยู่บ้านสวนเนี่ยโอ้มันเงียบสงบนะมันน่าอยู่นะ
แต่มีตัวป่วนมาทำลายความสงบด้วยจ้ะ

ใครใครใครจะมีชีวิตดี happy เท่าพี่ชาคริตล่ะคะคุณ
ไม่พลาดความหวานเลยซอส
ตอน ยิ่งมีโซ่ทองคล้องใจเจ้าหยองโพ
ความแสบไม่ต้องพูด ดูเอาเถิดคุณขา ตีลังกายิ่งกว่าหนุมานเข้าสิง อันนะมีการจีบไม้จีบมือ โอ้โห acting ถือว่าดี แต่ถ้าเตะอีกสักที มีเสยคางพ่อแล้วจ้ะโพจ๋า
แคมปิ้งหลอกๆหยอกกันหน้าบ้าน บรรยากาศดีแบบเนี้ย เชียร์ให้มี baby อีกสักคนนะพี่นะ
เจาะแจ๊ริมจอ